กันที่ผลการแข่งขันของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ

เตรียมตัวในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ

ก็ได้ทีมอุ่นเครื่องชั้นดีนะครับอย่างนิวซีแลนด
เพราะว่าอันดับโลกก็เหนือกว่าเรา
นิวซีแลนด์ก็บุกขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ

บวกลูกที่สองจากจังหวะการออกมาตัดบอลผิดพลาดของทางวราพรบุญสิงห์
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย สองศูนย์

ครึ่งหลังนิวซีแลนด์มายิงเพิ่มอีกสามลูกครับ
จากจุดโทษของทางลีอาเพอร์ซิวัลนาทีห้าสิบ

แล้วก็ปิดท้ายนะครับจุดโทษอีกหนึ่งลูกของทางแอนนากรีนนาที
เจ็ดสิบห้า นิวซีแลนด์ชนะไทยไปขาดลอยนะครับ

จากเกมนี้ครับสาวไทยก็จะมีเกมอุ่นเครื่องนะครับ
อีกสองนัดพบกับทางจอแดนวันที่เก้าแล้วก็สิบสองธันวาคม
เพื่อเตรียมทีมก่อนไปเล่นชิงแชมป์เอเชียที่จอแดน
ในเดือนเมษายนปีหน้าเพื่อโอกาสการเป็นหนึ่งในห้าทีมไปลุยบอลโลกนะครับ
รอบสุดท้าย เป็นสมัยที่สองนะครับที่ฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพเราไป
ครั้งที่แล้วที่แคนาดาแล้วก็เก็บสามคะแนนได้ด้วยนะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมสาวไทยก็บอกว่า
เตะไทยยังมีสิ่งที่ต้องเร่งในการปรับแก้โดยเฉพาะเรื่องของพละกำลังนะครับ
หลังจากที่จะเพิ่งเก็บตัวมาเพียงแค่สามอาทิตย์เท่านั้นครับ
อย่างที่ทราบนะว่าเราเพิ่งเก็บตัวมาได้สามอาทิตย์นะคะ
ถ้าดูจากความฟิตของวันนี้จะเห็นได้เลยว่าความฟิตของนักกีฬานิวซีแลนด์เนี่ย
ฟิตกว่าเรามากแล้วก็ค่อนข้างจะเร็วเข้าบอลทุกอย่างได้เร็วกว่านะคะ
แล้วก็ประกอบสรีระของนิวซีแลนด์ก็สูงใหญ่
แต่ก็พูดอะไรไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าสองวันที่แล้วเราก็เสมอนิวซีแลนด์มาได้ในชุดเดียวกันนี้นะคะ
วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางสตาร์ฟโค้ดของนิวซีแลนด์แก้เกมมาอย่างดีนะคะ
เราเองก็มองจะต้องมองข้อปรับปรุงของทีมอีกเยอะมากนะคะ
ทั้งผู้เจ็บสำคัญสำคัญผู้เจ็บหลักที่ทั้งเจ็บแล้วก็ทั้งอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็
เราก็จะเรียกกลับมาซ้อมกับทีมทั้งหมด
เราจะช่วยกันต่อนะครับสำคัญมากสำหรับการไปบอลโลกให้ได้นะครับ
เพราะว่าเราเคยไปมาแล้วเนี่ยก็ควรจะอยู่ในเวทีที่ดีที่สุดอย่างที่เราเคยไปมาก่อนแล้วนะครับ